คุณผู้ชมครับกรณีที่มีแม่ลูกหนีจากสะแก้วนะครับ
เขาติดโควิด สิบเก้า แล้วหนีมาตอนนี้ตำรวจนครนายกเนี่ยนะฮะตามจับตัวได้แล้วนะครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่ในจังหวัดนครนายกได้รับแจ้งจากจังหวัดสะแก้วนะครับ
ว่ามีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นแม่ลูกกันหลบหนีการกักตัวจากโรงพยาบาลเข้ามาในพื้นที่
แล้วก็ได้เบาะแสล่าสุดว่าหลบซ่อนอยู่ในตำบลสาริกานะครับ
เจ้าหน้าที่จึงออกค้นหาและไปพบรถกระบะต้องสงสัยคันนี้แหละครับ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดอยู่ในบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่สิบตะบนสาริกานะฮะ
และต่อมานี่ครับขับออกมาขับออกมาปั๊บบนถนนสายนครนายกนางรอง
เจ้าหน้าที่จึงเรียกให้จอดเพื่อตรวจสอบแล้วก็พอมองไปดูในรถกระบะครับคุณผู้ชมฮะ
คือคนในรถเนี่ยมันบุกเขาเรียกอะไร รูปร่างหน้าตานะฮะ
คือมันคล้ายกับรูปภัณฑ์สถานคล้ายกับคนที่แจ้งมาจากจังหวัดสระแก้วล่ะ
โดยในรถนะครับผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่ง คราวนี้ทำยังไงล่ะพอคล้าย
คนขับรถเป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบสาม ปี คนนั่งมาด้วยเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุ สี่สิบห้า ปี
ส่วนผู้หญิงอายุยี่สิบหกปีเป็นลูกสาวของผู้หญิงที่นั่งมาในรถเนี่ย
ไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านหลังเมื่อกี้ที่ขับรถออกมาครับจึงควบคุมตัวทั้งหมด
ส่งไปยังโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสะแก้วเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
อีกครั้งและแน่นอนครับต้องถูกดำเนินคดีจากนั้นก็ได้สอบสวนเจ้าของบ้าน
ที่ให้ที่พักพิงนะว่าเกี่ยวข้องกันยังไงแล้วเดี๋ยวต้องตรวจหาเชื้อโควิด สิบ
ด้วยเหมือนกัน ทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมครับแม่ลูกเนี่ยอาศัยอยู่ในห้องแถวบริเวณ
โรงฆ่าสัตว์เก่าชุมชนเมืองย่อยที่สิบเอ็ดตำบลสระแก้วต้องเข้ารายงานตัวที่
โรงพยาบาลสนามในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน โดยหญิงนะครับอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นผู้ติดเชื้อรายที่สาม
แล้วก็หญิงอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นผู้ป่วยรายที่สี่ แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่สามารถติดต่อได้
จึงเข้าแจ้งความไว้ที่สภ.สระแก้วแล้วก็ดำเนินคดีในข้อหาจงใจฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงาน
ตามกฎหมายโรคติดต่อและคำสั่งจังหวัดสระแก้วเรื่องมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับ